แฝดคู่นี้อายุแค่สิบเก้าปี
แต่ตระเวนข่มขืน

แต่หลอกล่อเด็กโมต้นมาขยี้พรมจันทร์ทั่วราชบุรีแล้วนะ
สุดท้ายเรื่องถึงหูพบตรบอกสั่งจัดการ
ปิดเกมจับกลุ่มปัดปลายให้ได้
สุดท้ายถามว่าคู่แฝดคู่นี้โดนจับหรือยัง

นั่งลงนั่งลง ยกมือยกมือขึ้น

มีอาวุธ ไหมเราชื่ออะไรเราเราเราบอกชื่อเราก่อน

และกระทำชำเลาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตน

ตำรวจบุกจับแฝดพี่ก่อน

พอรู้พฤติกรรมและวีรกรรมของแฝดคู่นี้
คือปัดคนพี่กับปายคนน้องคุณผู้ชมฮะ

ชื่อนายยุทธนาทูลซีบริ
อายุสิบเก้าปีเป็นผู้ต้องหาคนที่หนึ่ง
ถูกจับกลุ่มที่แคมป์คนงานตำบลหน้าเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะ

แล้วก็ปัดความผิดไปให้ปาย ค่ะ
คนพี่นะฮะปัดความผิดไปให้แฝดน้องนะฮะ
น้องก็คือนายวันธนทูลสิริ
หรือว่าปายอายุสิบเก้าปีเหมือนกันนะครับ

ทีนี้ตำรวจก็พาแฝดพี่คือนายปัด
พาไปเจอสิปายอยู่ไหน
จนกระทั่งตำรวจตามไปจับกลุ่มนายปาย
ที่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
สรุป เอ็นเกมปิดเกมทั้งปัดและปายแหละ โอ้โห

แฝดน้องไม่ยอมรับจะโทษแฝดพี่
ไม่เป็นไรตำรวจสอบสวนและมีหลักฐานชัดเจน
ก็คือทั้งสองคนร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวเด็กมต้น
คือเลือกเด็กที่แบบยังซิงอยู่เลย
เอาซิงเป็นสาวพรมจันทร์
ก่อเหตุมาแล้วตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งนะคุณนะ
คือจริงแล้วทางตำรวจเขาโพสต์เตือนภัยแบบนี้เลย
เตือนภัยชาวราชบุรีและใกล้เคียงคู่แฝด

เขาใช้คำนี้คู่แฝดที่ไม่ใช่สวรรค์นะคุณ
เออนะฮะออกตระเวนข่มขืนเด็กทั่วจังหวัดราชบุรี
อกเหยื่อผ่านทางเฟซบุ๊คและระยะใกล้เคียง
ล่าสุดมีผู้ปกครองเหยื่อเด็กหญิงกล้าเข้าแจ้งความจำนวนสี่ราย
จากการสืบสวนนะฮะพบว่ายังมีเหยื่ออีกหลายราย
ที่ไม่กล้าเข้าแจ้งข้อความ

เนื่องจากกลัวแฝดนรกคู่นี้
รายถึงกับเป็นโรคซึมเศร้าไม่กล้าออกจากบ้าน
รายพยายามฆ่าตัวตายด้วยซ้ำนะ
เป็นที่หวาดภาวะให้กับเหล่าผู้ปกครองในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะฮะ
แล้วก็ทางตำรวจโพสต์มาแบบนี้เหมือนกัน
ล่าสุดเรื่องถึงหูพบตรแล้วแล้วก็ตำรวจในพื้นที่แล้วนะครับ
ให้ นำกำลัง ติดตาม จับกลุ่มแฝดนรกคู่นี้พ่อน่าจะรู้ขั้นตอนอยู่

เออนะฮะให้จับกลุ่มคู่นี้โดยเร่งด่วน
เพราะเกรงว่าจะมีผู้หญิงตกอยู่ในอันตราย
มีเหยื่อให้ข้อมูลกับตำรวจว่าไงรู้ไหมคุณ

กระทำชำราวข่มขืนพวกเธอแล้ว

คุณตัวเขาก็แค่สิบเก้าเอง ชอบคนอายุน้อยกว่าสักอายุสิบสี่ สิบห้า เออ นะครับ แล้วก็บอกว่าอยากเจอขออภัยคุณผู้ชม ใช่เออสิบสามสิบสี่ห้า พวกเนี้ย
อยากเจอเมนไม่อยากเจอหมาก
คือก็เลยอยากแบบกับเด็กไม่อยากแบบคนแก่แล้ว
ขออภัยเมนก็คือประจำเดือน

เด็กน่ารักกว่าแล้วก็ชอบคนใส่ชุดนักเรียน
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายโดนจับนะฮะโอ้โหสามข้อหาครับ
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อไปการอนาจารย์
ข้อหาที่สองนะฮะก็คือ
ปราศจากเหตุอันควรในการพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบีดามานดาเพื่อการอนาจารย์
ข้อหาที่สามพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปีนะครับ
ก็ควบคุมตัวไว้อย่างที่บอกเลยว่าเนี่ย
วีรกรรมของฝาแฝดปัดปลายคู่นี้น่ากลัวนักนะฮะ

กระทั่งมีผู้ปกครองบางรายกล้านำบุตรหลานมาแจ้งความ

กระทั่งสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ

โอ้โหก่อเหตุมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ก่อเหตุไป หกเจ็ด รายแล้ว

นะครับนี่แหละฮะสุดท้ายโดนจับได้นะครับ
ก็ปิดเกมเลยสำหรับแฝดคู่นี้นะฮะ